เจ้าหญิงเจ้าชายค่ะ ของ Beauty James นะคะ เป็นไงบ้างครับ
เครื่องเพชรเหรอไม่หนักเลยอะอยากได้กลับบ้าน
ค่ะ ชอบชอบก็ผู้หญิงเป็นว่าก็ชอบ

ดีใจค่ะก็ได้เดินแบบได้มาเดินแบบท่ามกลาง
มีธีมยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ได้เจอทั้งพี่โอพี่แพทย์
แล้วก็พี่แอนทองด้วยนานที่จะได้รวมตัวกันแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้คือมิ้นกำลัง คือเนื่องจากว่าละครเปิดกล้องล่าช้าค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้ลงเป้าที่ไหนก็คือต้องรอละครเรื่องฟ้าฝากรักถ่ายทำค่ะ
ก็เลยยังไม่ได้แบบไม่ได้เฉพาะเจาะจง แสดงว่าแผนที่เราจะจบภายในปีนี้ก็
ก็ตั้งใจเป็นปีนี้แหละเพราะว่าก็เป็นข้อตกลงกับช่อง
แต่ว่ามิ้นยังไม่อยากไปฟิกซ์ว่าที่ไหนเพราะว่ารอแบบรอใกล้เดือนก่อนนะคะ

คือเลื่อนมิ้นคงเลื่อนให้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าจริงมิ้นให้คิวมาตั้งแต่มกราแล้วอะค่ะ
แต่ว่ามันเลื่อนเปิดกล้องด้วยเหตุผลหลายอย่างซึ่งซึ่งทางกองก็ยืนยันว่าจะทำให้ทัน
แต่เหลือเก็บตัวเดียวคือฝึกงานหาที่ฝึกงานเนาะ
มันหายโล่งเพราะว่าจริงอยากรับนานแล้วแต่แบบด้วยงานด้วยอะไรของเราด้วยค่ะ
จนน้องม่อนจะจบก่อนแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าช้ากว่าปีนี้คือม่อนก็จบแล้วเหมือนกัน ซึ่งเราเนี่ยจะช้าสุดซึ่งเป็นพี่คนโตของบ้านก็ไม่ได้แล้วค่ะ เลทไปเยอะไหมคะสำหรับ ก็ปีนึง
ค่ะก็แต่แต่ว่าตั้งใจจะต่อโทด้วยแล้วก็บวกกับจะเรียนเสริมเกี่ยวกับด้านเอ่อ
Online marketing เพิ่มอะค่ะ ที่เรามองมองหาที่ฝึกงานนี่ใกล้ใกล้ใกล้ตัวเลยไหม
ยังตอนนี้ยังไม่ได้แบบเพ่งเป้าไปที่ไหนเลยเพราะว่าแบบ
รอเรื่องระยะเวลาละครเพราะว่าเนื่องจากฝึกงานมันเป็นองค์กรนะคะ
แล้วอีกอย่างมันต้องเป็นระหว่างประเทศด้วยคือมันให้ตรงกับคณะดังนั้นมันค่อนข้างที่จะยากนิด

จะจบภายในเดือนมิถุนานี้ที่ถ่ายมาประมาณปีกว่า
แล้วก็ฟ้าฝากรักก็เนี่ยค่ะเร่งถ่ายทำพรุ่งนี้ก็ถ่ายค่ะ อันนี้ทำไมของพี่เรื่องถ่ายนานมาก ก็ด้วย
ด้วยแล้วบวกกับระยะเวลาบทอะไรหลายอย่างค่ะ
ก็เลยก็เลยนานนิดนึง
ใช่คือตอนนี้มิ้นถ่ายละครเป็นหลักเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เก็บ
เก็บให้หมดค่ะ แล้วมิ้นพี่เห็นว่าเราไปเล่นกับน้องปี
ใหม่มาก่อนหน้านี้รู้ไหมว่าน้องโดนดราม่าเรื่องที่ ก็ก็
เห็นก็เห็นข่าวอะค่ะ ส่วนตัวเราก็จะแบบเจอพี่สงกรานต์
มากกว่าเขาว่ายังไงกับเรื่องนี้บ้าง อ๋อ พี่การเหรอไม่ไม่
ไม่แน่ใจแต่คิดว่าไม่น่าจะดราม่าอะไรพี่การเขาเป็นคนชิลอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่ได้โมโหแทน ไม่โมโหหรอกแต่แต่แต่แต่ต้องไปถามเจ้าตัว
เขาเองแต่มิ้นว่าแบบภาพที่น้องถ่ายออกมาก็ดูน่ารัก
แล้วก็แบบสวยงามไม่ได้ดูแบบโป๊ะหรือมีอะไรที่ล่อแหลมค่ะ
ช่วงนี้พี่ผาก็ติดปีใหม่เยอะเหมือนกัน ก็ถ้ามีโอกาสน้องมา
ก็ได้เจอตลอดอะค่ะ อืม ส่วนตัวเราก็ ไม่เขาไม่มีการพูดถึงเลยใช่ไหมเรื่อง ไม่ค่ะไม่
แต่ปีใหม่ชื่นชม หนังสือตัวเองเอามาให้ดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วมิ้นด้วยความที่ชอบเล่นกับเด็กอยู่แล้วก็จะรู้วิธีการเข้าหา
เขาก็เลยจะชอบเล่นด้วยเป็นพิเศษ ค่ะ ครับช่วง นี้น้องเหมือนจะโตขึ้นแล้วก็รักสวยรักงามเนาะ ในการ มาก ใช่
เป๊ะกว่ามิ้นค่ะมิ้นก็เป็นเพื่อนเล่นน้องมากกว่า
ใช่พี่ฝากอันนี้
ตรงนี้ สวยว่ะ
มิ้นมิ้นอีกนิดนึงจ้ะมิ้น ซ้ายหน่อยจ้ะ ค่ะกล้องนี้นะ มิ้นค่ะ
มีมีครอบครองนะ หนึ่งสองสามอีกทีนะ